พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสตูนค่ะเขาได้มีการปราบปรามเรื่องของการลักลอบ
นำเข้าเนื้อเถื่อนไม่ว่าจะเป็นเนื้อวัวเนื้อควายนะคะ
เจ้าหน้าที่จับกลุ่มได้แล้วก็ได้ของกลางเป็นเนื้อควายหรือว่าเนื้อกระบือ
พันห้าร้อยกิโลกรัมค่ะ เจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการทำลาย
เขาใช้วิธีฝังกลบแล้วก็ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อ
นายวีรพงศ์บัวรพาประสุทธิ์จังหวัดสตูล
พร้อมด้วยนายสุชีพเอี้ยวเหล็กหัวหน้าด่านกักกันสัตว์จังหวัดสตูล
เขาร่วมกันทำลายนะคะอย่างที่เห็นคือเนื้อควายเถื่อน
ที่ทางสำนักงานศุลกากรวังประจันทร์อำเภอควนโดนจับได้
ที่หมู่สองตำบลวังประจันทร์
น้ำหนักเนี่ยเยอะเลย หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ กิโลกรัมคุณผู้ชม
รวมแล้วเกือบ สองแสนแปดหมื่น บาท
นี่คือเป็นข้อตกลงระหว่างกรมประสุทธิ์และกรมศุลกากรนะคะ
เขามีการดำเนินการในเรื่องนี้เป็นการปรับปรามการค้าเนื้อเถื่อน
ลักลอบขนเนื้อเถื่อนตามกฎหมาย
ก็คือพระราชบัญญัติโรคระบาดสัตว์ปี สองพันห้า
วิธีการเขาก็คือฝังกลบฉีดพ่นยาฆ่าเชื้ออย่างที่เห็นนะคะ
นายวิรพงศ์บอกว่าตั้งแต่ต้นปี สองพันห้า
เจ้าหน้าที่สำนักงานประสุทธิ์เขตเก้า

สถานีพัฒนาอาหารสัตว์และด่านกักกันสัตว์สตูลเขาร่วมกันนะคะ
มีแผนปราบรามเรื่องของการลักลอบนำเข้าเนื้อเถื่อน

เนื่องจากว่าราคาเนื้อในพื้นที่จังหวัดสตูนราคาแพง
ตามท้องตลาดเนี่ยราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ สองร้อยสี่สิบ บาทนะคะ
แต่เนื้อนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านถูกกว่า
กิโลกรัมหนึ่งไม่เกินร้อยแปดสิบบาท
กลุ่มผู้ลักลอบก็จะขนเนื้อมาค่ะในลักษณะคล้ายกับกองทัพมด
ซ่อนมากับของชนิดอื่น
ขนเข้ามาขนเข้ามามาสะสมให้ได้จำนวนมาก
หลังจากนั้นก็ส่งขาย
เนื้อวัวเนื้อควายเขาผสมปะปนกันไป
ตั้งแต่ต้นปีเนี่ยจับกลุ่มแล้วก็ทำลายไปแล้ว สามพันเก้าร้อยห้าสิบ กิโลกรัม
ซึ่งความแตกต่างของราคานี่แหละค่ะก็เป็นเหตุจูงใจ
ทำให้มีการลักลอบนำเข้าเนื้อเถื่อน
เพราะว่าราคาแตกต่างกันค่อนข้างมาก